อีกหนึ่งอุบัติเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
รถพ่วงสิบแปดล้อนะคะเขาขับมาในซอยซอยหนึ่ง
แต่ซอยนั้นมันค่อนข้างแคบนะคะ
ในช่วงที่เขาเข้าไปมีรถวิ่งสวนมา
เป็นรถบรรทุกเหมือนกันรถบรรทุกดินค่ะ
ด้วยความที่เขาแล้วจะสวนกันยังไง
เขาก็เลยชะลอเพื่อที่จะ อ่า
ถอยรถเพื่อที่จะเบียดให้มันชิดที่สุดเพื่อให้รถบรรทุกดินผ่านไปได้
ช่วงที่ถอยเขาไม่ได้ดูว่าด้านหลังค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ติดท้ายรถเขาเลย

ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นศพของผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์
ส่วนรถจักรยานยนต์ติดอยู่ที่ท้ายของรถพ่วงค่ะ
ตำรวจสภศรีราชาเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นะคะ
พบศพนางสาวจำลองวัดสุวรรณอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เสียชีวิตสภาพศพคือกระโหลกศีรษะแตก
เจ้าหน้าที่ทราบว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสมศักดิ์
จะนาดาแก้วอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ทิ้งรถค่ะหลบหนีไปที่บริษัทแห่งหนึ่งอยู่ในระแวกนั้นนั่นแหละ
ไปแจ้งหัวหน้างานว่าตัวเองขับรถชนคนเหยียบคนตาย
ด้วยความตกใจนะคะเขาก็เล่าหัวหน้าให้หัวหน้าฟังนะ
เขาบอกว่าเขาล็อกรถถอยมาตั้งหลัก
บอกหัวหน้าหัวหน้าพาผมไปมอบตัวหน่อยที่สภ.ศรีราชาค่ะ
ไปสอบถามคนที่บ้านอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะคะชื่อว่านายบรรจบ
เล่าให้ฟังว่าบ้านผมอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ช่วงเวลานั้นได้ยินเสียงเสียงเหมือนรถเนี่ยเหยียบอะไรบางอย่าง
ดังสนั่นเลยและได้ยินเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวด
หลังจากนั้นมีเพื่อนบ้านค่ะโทรศัพท์มาบอกว่า
มีรถบรรทุกเหยียบคนตายอยู่ในซอยใกล้บ้านนี่แหละ

โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ

พร้อมสอบปากคำพยานและคนขับขี่รถพ่วงสิบแปดล้อ
หลังจากที่เจ้านายพามามอบตัวแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนี้ค่ะตำรวจจะสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ